นี้ก็แตกตื่นตกใจไปเจอผู้ชายคนนึงนอนนิ่งแบบไม่ไหวติ่ง
แล้วอยู่บนทางเท้านะคะชาวบ้านก็คิดตายแน่
กู้ภัยต้องมาปรากฏตอนที่เข้าไปเจอเขาแล้วพยายามจะพลิกตัวกลับมา

เอ้าสรุปไม่ได้ตายนะ

ตายแล้วเนี่ยไม่ได้ตายค่ะ
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงพยายามพลิกตัวขึ้นมา
คิดแน่ว่าต้องใช่แน่
ทำไมมีศพมาอยู่แบบนี้บนทางเท้า
ปรากฏจังหวะพลิกตัวลุกขึ้นมาพลวดไล่วิ่งทำร้ายเจ้าหน้าที่ค่ะ
แล้วบอกว่ามายุ่งกับเขาคือประมาณว่ารบกวนการนอนของเขา
รูปนี่คุณดูดิ คือแค่นอนหลับ
ที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
แล้วเจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลพระนครศรีธุยา

ไปพลิกตัวชายคนนั้นก็เขาทั้งเรียกทั้งปลุกทั้งอะไร

สุดท้ายเนี่ยพอลุกขึ้นมาได้จะเข้ามาทำร้ายเจ้าหน้าที่เทศกิจนะคะ

แล้วเจ้าตัวชิวนะพอจะทำร้ายเจ้าที่เสร็จ
ก็เดินกลับไปนอนแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ
ตำรวจสพพระนครศรีธุยาก็เลยต้องคุมตัวผู้ชายคนนี้นะคะ
เพราะว่ามีอาการคลุ้มคลั่งใช้ไม้งามในการสยบความคลั่งของเขา
จับมัดติดเปรย์จนได้แล้วก็ต้องส่งไปสถานพยาบาลนะคะ

เจ้าที่เทศกิจเทศบาลพระนครศรีอยุธยาเนี่ยคุณวุฒิพงศ์บอกว่า
ตอนนั้นน่ะแหมผมต้องมีรับแจ้งมาจากพัฒนาสังคมจากชาวบ้าน
บอกผู้ชายคนนี้เนี่ยน่าจะเสียชีวิตแล้วนอนแน่นิ่งคว่ำหน้า
แล้วก็เลยไปถึงปรากฏจะโดนทำร้ายซะอย่างนั้น
ผู้ชายคนนี้นะคะพบว่าจากการตรวจเบื้องต้น

ตอนนี้ต้องส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญา